มาดูกันต่อกับข่าวใหญ่ในวงการบันเทิงค่ะ
ช่วงนี้ก็จะมีการพาดหัวเต็มไปหมดค่ะ
พลังดูดใช้เงินฟาดดาราค่ะ
เมื่อวานนี้ฉันไปเจอผู้จัดคนดังนะคะพี่ป้อน

เขาก็คอนเฟิร์มแล้วนะคะอย่างที่เห็นคุณโอมเนี่ย

ก็มีคำถามตามมาติดเรื่องข่าวลือค่ะ
ว่าแม่ชมพู่นะคะนี่คุณชมพู่อรยา

ว่าช่องนี้ค่ะก็คือเอาคนใหม่มา

พี่บี้ก็มาให้สัมภาษณ์เหมือนจะน้อยอกน้อยใจ
ว่าทำไมแบบไม่เรียกใช้งานเลย

ทำไมช่องเดิมเขาไม่มีผลงานละครเลยค่ะ
เจอผู้จัดคนดีนะคะพี่ป้อนนิพนธ์ผิวเนรค่ะ

ดูดมาแล้วคนเก่าน้อยใจอะไรหรือเปล่า

ก็คือถ้าเขาอิสระมาได้นะครับ
ก็ดูว่า ถ้าเขาแฮปปี้ เราก็แฮปปี้นะครับ
โดยนโยบายแล้วเราเราทำงานกับนักแสดงอิสระได้ทั้งหมด
ถ้าถามว่ามาไหมไม่มายัง
ยังต้องดูว่าเป็นยังไง
แต่เหมือนชมพู่เขาจะยังต้องเลี้ยงลูกเขาอยู่มั้งฮะ
แต่แอปนี่คือกำลังดูอยู่ว่าควรจะเป็นเรื่องอะไร

ตรงชมพู่นั้นยังไม่ทราบและคุยกัน

เราไม่ได้เป็นแบบนั้นที่ว่าเป็นพลังดูดใช้เงินฟาด
เพราะจริงแล้วเนี่ยเราคุยด้วย เนื้องานมากกว่า
ในอีกห้าปีข้างหน้าเขาอยากเห็นตัวเองเป็นอะไร

โตโน่ไม่เห็นมาร่วมงานกันบ้างเลยอะไรอย่างนี้
โตโน่ทำดนตรีอยู่แล้วเขาก็เล่นละครอยู่เรื่องหนึ่งนะครับ
ซึ่งอันนั้นเป็นโปรเจกต์ที่ยากมาก หนักมากก็เลยแบบอะหนึ่งเรื่องแล้วพอเดี๋ยวค่อยมาคุยกันส่วนบี้เนี่ยเขากำลังดูเรื่องเพลงของเขาอยู่นะครับละครยังยัง

มันยากตรงที่ว่าพอคุณทำอะไรมาถึงขนาดนึงเนี่ย

ดังนั้นถ้าเรานำเสนอเรื่องแบบเดิม

ถึงไปเจอพี่สันค่ะภูมิกับคนนี้ค่ะ
ก็แอบข้ามวิกมัมกับน้องยายานะคะในละครเรื่องใหม่ค่ะ
ก็เรื่องนี้ก็คือรับบทฝาแฝดด้วยนะคะกลิ่นกาสลองคุณผู้ชม
ก็นี่แหละค่ะที่น้องยายาให้สัมภาษณ์เมื่อวาน
บอกว่าหนูทำงานหนักมากเลยค่ะพี่ณเดชน์ก็เลยแวะมาหาที่กอง
ก็เลยไปถามภูมิกับว่าตกลงเนี่ยณเดชน์มาบ่อยหรือเปล่า
แล้วก็เอาข้าวของมาให้ตลอดเลย
เติมบทให้ณเดชน์เล่นไปด้วยเลยจะดีมาก
ไปฟังภูมิกับเขาแอบโป๊แตกให้แฟนคลับได้ฟินกันค่ะ

ต้องไปให้พี่ณเดชน์ไปหาที่กองแบบ

ก็คือร้อยฉากก็มีเขาสักเก้าสิบฉาก
ราม่ามันเยอะมันสาหัสจริง
แล้วที่ณเดชน์ไปหาที่กองนี่จริงไหมคะ?
ก็มีบ้างนิดหน่อย
บางทีมันก็ไปถ่ายที่สตูแล้วก็อยู่คนละสตู

โอ้โหดิฉันหลุดนิดหนึ่งเพราะว่าความฟินเขาทะลัก
แม้จะว่าตอบอึกอักอึกอักนะคะไม่เป็นไรค่ะแฟนคลับเข้าใจนะคะ
นะคะก็รอติดตามเชียร์ทั้งน้องณเดชน์แล้วก็น้องยายาด้วยล่ะค่ะ